วันนี้ระหว่างที่คุณชูวิทย์กำลังชี้แจง
แล้วก็เอาเอกสารเอาข้อมูลต่างมาเผยแพร่นะครับ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยก็ปรากฏตัวด้วยนะครับ
บอกว่าอยากตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลภาษีที่ดิน

เพราะว่าเจ้าตัวก็มองว่าเขาเองก็เชี่ยวชาญเรื่องภาษีนะ
มือหนึ่งเรื่องการตรวจสอบภาษีเหมือนกัน

จะประสานขอข้อมูลในวันนี้
เพื่อนำไปตรวจสอบคุณสมบัติของแคนดิเดตนายก
หากเข้าข่ายการกระทำความผิดก็จะดำเนินการทันที
แต่ว่าตอนนี้ขอตรวจสอบรายละเอียดก่อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในรายการข่าว
คุณชูวิทย์มีเพียงแค่ซองเอกสารสีน้ำตาลเท่านั้น
แต่วันนี้ที่มาได้เห็นคุณชูวิทย์แถลงชี้แจงอะไรต่าง
มีถาดพิซซ่ามีข้อมูลแผนผังโฉนดที่ดินต่างเนี่ย
คุณเรืองไกรบอกว่าพอเห็นข้อมูลหลายอย่างและ
เชื่อว่ายังพอมีเวลาในการแกะข้อมูลทั้งหมด
ลองฟังคุณเรืองไกรเพิ่มเติมครับ

นอกจากมีคุณเรืองไกรมาติดตามข้อมูลแล้ว

หลายคนอาจจะมีคำถามในใจว่าที่คุณชูวิทย์ออกตัวแรง
ทั้งโพสต์ทั้งจัดแถลงข่าวนี่เกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวบอกว่าเป็นการแฉเพื่อ ชาติ ผมเรียน ให้ทราบก่อน จะจบ
คุณชูวิทย์จู่เงียบไปพักหนึ่งเลย

แล้วก็บอกว่าคือเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งไปฉีดคีโมมา
คุณชูวิทย์บอกว่าเวลาคงเหลืออีกไม่เยอะแล้ว
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปิดบัง
ดังนั้นนี่น่าจะเป็นคำตอบว่าทำไมถึงออกมาเดินหน้า
แฉอย่างต่อเนื่องในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายบอกว่านายกประเทศไทย
จะเป็นนายกที่ซ่อนเร้นอำพรางไม่ได้
ตามรัฐมนูลมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ระบุเอาไว้ชัดเจน
ว่านายกต้องซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือว่า
และนี่คือบางช่วงบางตอนในระหว่างการแถลงข่าววันนี้ครับ
รับแต่งานนี้ผมบอกแล้วผมแฉเพื่อชาติ

เมื่อเช้าผมไปฉีดผมบอกคุณก็ได้ผมไม่กลัว

ผมพูดไปหรือผมตายไป
อีกวันหนึ่งก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว

นายก ประเทศไทย
จะเป็นนายกที่ซ่อนเร้น

เป็นที่ประจักษ์ไม่ได้ครับ
ระบุไว้ว่านายกต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่สุดเป็นที่ประจักษ์
อย่างนี้นี่เข้าหรือเปล่าล่ะ
ทั้งเรื่องส่วนตัวด้วยแล้วก็เรื่องที่มีการออกมาแถลง
ถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะจากเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ